เรียกพวกเราว่าหนึ่งเก้าเก้านักเลงขาสั้นเชียงใหม่
เขามากันเป็นยี่สิบคนเลยนะคุณ
แล้วพอมาถึงเอ้ยพวกเรานั่นน่ะอลิแน่เลยน่าจะใช่แน่เลย
ลุยเลยดูก่อนใช่หรือเปล่าความวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ

โอ้ยมากันแบบนี้นี่เห็นไหมแต่ละคนซ้อนมอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วในมือก็ถือดาบมาด้วยค่ะ
อาจจะไม่เห็นช็อตฟันแบบจังนะแต่ความวุ่นวายเนี่ยเห็นแน่นอน
แค่ดูจากแสงไฟหน้ารถโอ้โห มาก็รู้แล้วนะคุณผู้ชม
ห้าทุ่มเหรอห้าทุ่มจะเที่ยงคืนไม่หลับไม่นอนค่ะ
ยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนแบบนี้มีทั้งมีดมีทั้งไม้
มาไล่ฟันนายชาตรีสุริยวงศ์เป็นชาวสรรกำแพง
ก็มองตอนนั้นมองไกลก็คิดว่าน่าจะใช่แหละอริละมั้ง
ก็เลยบอกพวกเราลุยพอลุยไปก็ไปฟันเขาฟันที่หัวฟันที่ก้น
เชื่อไหมคุณชาตรีเย็บไปห้าสิบกว่าเข็ม โอ้โห
นี่ตรงทางหลวงชนบทนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หกบ้านใหม่
ที่สรรกำแพงของเชียงใหม่ค่ะแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจสพสันกำแพงก็ลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดด้วย
จับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ที่ไซส์งานก่อสร้างหกคน
แล้วของกลางก็คืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนั่นแหละมีดดาบยาวสองเมตรสองเล่ม
ก็เอาตัวมามาสอบปากคำที่โรงพัก กลุ่มที่เอามาสอบปากคำเนี่ยนะ
เขาเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมาคุณอายุก็มีตั้งแต่สิบแปดจนถึงยี่สิบสามนี่แหละค่ะ
กลุ่มนี้เขามีชื่อแก๊งหนึ่งเก้าเก้านักเลงขาสั้นเชียงใหม่
แล้วเขาบอกว่าเขานัดเคลียร์กับกลุ่มวัยรุ่นชาวไทยภูเขา
อำเภอบ้านธิที่ลำพูนคือนัดกันมาเคลียร์กันหน่อยซิ
ตรงริมคลองชลประธานบ้านใหม่อะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมา
ทีนี้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาเจอคนผู้เสียหาย
ก็คือนายชาตรีนี่แหละอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงพอดีสี่แยกไฟแดงบ้านใหม่นะคะ
แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่แหละใช่แน่เลย
กลุ่มวัยรุ่นชาวไทยภูเขาคู่กรณีน่ะลุยเลยตามเลยไล่เลย
ไปไล่ตีไล่แทงไล่ฟันเขาโหยจริงแล้วคุณชาตรียังไม่ได้รู้เรื่องเลย
เขาไม่ใช่ชาวไทยใหญ่อะไรคู่กรณีซะหน่อยเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับกลุ่มนี้ค่ะหนึ่งเก้าเก้า
นักเลงขาสั้นเชียงใหม่เอาซ่านักใช่ไหม

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

โดนไปอีกหนึ่งพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือสาธารณะ

และแน่นอนค่ะไม่ใช่จับได้แค่หกคนนี้หรอก
เพราะในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้เห็นเป็นยี่สิบคันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องไปตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ